เกษตรกรเขาไอเดียดีครับคุณผู้ชมครับ
เขาเพาะต้นกล้าแล้วก็ส่งขาย
สร้างรายได้อย่างงามเขาทำได้อย่างไร
ติดตามกันเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน

ฤดูการนี้อากาศหนาวปลูกอะไรดี
เกษตรกรเขาจึงมองหาต้นกล้าที่เพาะปลูกได้ผลดี
ทำแล้วได้เงินด้วยครับ
เพราะอากาศเย็นพืชผักต่างก็เจริญเติบโตได้ดี

ที่ตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
มาพบกับเกษตรกรที่มองเห็นช่องทาง
ในการทำเงินอย่างพี่จำนงสินส่องสุขเจ้าของร้านเอ็นเจการเกษตร
ที่นี่นอกจากจำหน่ายปุ๋ยและอุปกรณ์ในการทำการเกษตรแล้ว
ยังนำกล้าไม้มาวางจำหน่ายเสริมสร้างรายได้เพิ่มเติม
ทำกำไรเพิ่มขึ้นเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท
พี่จำนงครับมีแนวคิดในการทำเงินยังไงบ้างครับ
เรื่องของสภาพภูมิอากาศทำได้ด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่พี่น้องเกษตรกร
ได้ดีพอสมควร ก็ ตามขายไปเรื่อยครับ บอกแบบตะโกนเลยครับว่า
ต้นกล้าพืชผักสวนครัวต่างกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก
เขานิยมซื้อไปปลูกไว้กินเองที่บ้านช่วยลดค่าใช้จ่ายครับ
และปลูกเพื่อขายด้วยเช่นกัน
พี่จำนงเขามองเห็นโอกาสในการทำเงินแบบนี้เพราะว่าการซื้อต้นกล้านะ
ไม่ต้องเสียเวลาในการเพาะพันธุ์และยังได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์
ลดอัตราการสูญเสียได้มากกว่า
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ